สมาธิอับดุลสมาธิที่แม่ชี้เนี่ยอะไร
รองเท้าที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นรองเท้า
สุนระทมแสนทรมา
พี่ห้อยจ้าให้ไปได้มาจ๊ะ
รู้ไหมว่าน้องปลื้มคิดถึงคิดถึง
หนุ่มทุ่งกระโจมทองที่หนูหมายปองน่ะ
คือคุณเหรอครับ ใช่ฮะ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขัน

รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
บนเวทีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เมื่อทีมแสบซ่ามหาสมุทร
ผู้ที่มีแต้มตามมาตลอดในรอบที่๑และรอบที่๒
สามารถทำคะแนนตีตื้นขึ้นมา

ซึ่งก็คือยกเดียวเท่านั้น
ก็จะตีเสมอทีมสามซ่าล่าฝันได้ทันที
การแข่งขันกำลังเข้มข้น
มาเอาใจช่วยการต่อสู้เพื่อบ้านเกิดของเด็กกันต่อได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

ซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับ
และมีน้ำใจนะครับจะมาสู้เพื่อบ้านเกิด

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท

ก็ยังได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปเช่นกันถึง สามหมื่น

มีการแข่งขันนะครับก็ต้องมีคณะกรรมการ

ขอเชิญขึ้นสู่เวทีเด็กซ่าครับ
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

น้องปลื้มนะครับเลือกเพลงสาวเพชรบุรีนะครับ
ของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม
เพลงนี้โอ้โหเป็นสุดยอดเพลงประกวดเลยก็ว่าได้นะครับ
น้องปลื้มครับ ออกแบบโชว์นี้ยังไงครับผม
ช่วงท้ายหนูมีเซอร์ไพรส์นิดนึง อยากให้ติดตามจ้ะ พี่แซคดูด้วยนะจ๊ะ ได้จ้า น้องเบนจานะครับเลือกเพลงสะบัดนะครับของพี่กระแตอาสยามนะครับ

ไหมครับผม หนูจะทำให้คณะกรรมการลุกขึ้นมาสะบัดกับหนูให้ได้เลยค่ะ พี่แซคก็อย่าลืมลุกขึ้นมาสะบัดกับหนูด้วยนะคะ ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ
ผม เอ้าสู้ไปจ้า รอบที่

ขึ้นครับพี่เลี้ยง สำหรับในยกนี้นะครับจะเป็นการประชันกันระหว่าง ลูกทุ่งโชว์พลังเสียงปะทะกับลูกทุ่ง
โชว์สเต็ปครับผม ลูกทุ่งพลังเสียงและลูกทุ่งโชว์สเต็ปนะครับ
นะครับน้องปลื้มครับ เอาได้สิ
เป็นยังไงลูก เต้นเข้าหากัน เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ตายแล้ว
นอกจากร้องเพลงแล้วเต้นแล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้เรามีปรมาจารย์แห่งการเปิดหมวก

อันนี้เป็นภาพจำลองจริงนะคุณผู้ชม
แล้วหนูน้องนะเขาจะไม่เห็นได้ตามงานวัดแล้ว
คือรุ่นนี้ไม่ทันเห็นแล้ว ไม่ทันเห็นแล้ว

อีกสักครู่นะเราจะโชว์มายากลนะจ๊ะ

นานๆทีเราจะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ
วันนี้นะ เรามียาสมุนไพรแก้ริดสีดวงนะจ๊ะ เป็นริดสีดวงไหม โอ้ ยนี่นี่นี่เดี๋ยวอีกสักครู่นะจ๊ะอีกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะจำ อะไรนะฮะ โอ้ยก้อนเท่า นี้
เป็นโชว์เขาเรียกว่าอับดุล ใครมีอะไรขึ้นมา

ไม่ต้องไปครับอับดุล อับดุลเลย ตามมา ชายรู้จัก หญิงรู้จัก เอ้ย ตามแล้ว รู้จัก รู้จัก
ที่แม่ชี้เนี่ยอะไร ตากล้อง
อับดุลเอ้ย ถามอะไรนะตอบได้ ชายรู้จัก หญิงรู้จัก เอ้ย ตอบได้ รู้จักรู้จัก
อะที่แม่ชี้เนี่ยอะไร ชัยยา เอาจนเลย ตามมา ตามมา เอ้ย ตามแล้ว ตามแล้ว
ที่แม่ชี้นี่อะไร รองเท้า เอ่อ
อับดุลเอ้ย ตามมา ที่แม่ชี้นี่อะไร เจ้ย ตามแล้ว รองเท้า
อับดุลนึกดีๆที่แม่ชี้เนี่ยอะไร รองเท้า
สมาธิอับดุลสมาธิที่แม่ชี้เนี่ยอะไร รองเท้าที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นรองเท้า
อะไรเนี่ย โทษโทษแม่จำสับสนเองแม่ผิดเองลูกจ้ะเออขอโทษนะ
เขียนมาให้ตั้งหกเจ็ดอันแต่ใช้ใช้สามอันเราก็งงอะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งการแสดงและขอบคุณแม่ตั๊กมากครับ
ขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณพี่แต๊กนะลูกนะ
จะเป็นคนเปิดศึกก่อนคะ น้องปลื้มนะคะเพราะฉะนั้นน้องเบนจาประจำที่ครับ
น้องปลื้ม วันนี้น้องปลื้มจะมาในบทเพลงอะไรลูก
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องปลื้มด้วยนะจ๊ะ แค่นี้แล้วจ้ะ
เอาล่ะมาฟังบทเพลงเพราะๆนะครับจากน้องปลื้มในบทเพลงสาวเพชรบุรี
หนุ่ม
ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวนชวนใจ หวั่น
ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
พบกัน
ปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล
แค่นี้
แล้วยายไม่มา หาเลยนี้
เกือบจะปีที่รอช้า

เย็น
มี
พี่หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความ
รักไม้มุ่งไม่วางเว้น
ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้นก็
ไม่เห็นหวังเพียงเคียงชม
แล้วใคร ลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม
น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม
สุนระทมแสน
ทรมา
พี่ห้อยจ้าให้ไปได้มาจ้า
รู้ไหมว่าน้องปลื้มคิดถึงคิดถึง
ข้าวปลาก็กินไม่ได้

ดเขาวัง ยอดเขาสูงพอตั้ง
จวนเสียดฟ้า
ท้อบุญลูกมี
เพียงต้นยาวาสนา
จึงพาเป็นโร
สาวเมืองน้ำตา
น ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน
จากใจน้อง
ขอถามสักคำ

ทุ่ง

งไง
มีสองใจ
ขอบคุณ
จ้า สาวเพชรบุรี
แต่น้องปลื้มตายแล้ว

สรุปว่าหนุ่มทุ่งกระโจมทองที่

คือคุณเหรอครับ ใช่

ผมทำอารมณ์กับเขาไม่ถูกจริงๆ

ปากเขาทำอะไรของเขาอยู่ ทำทำให้ดูใหม่ดิ เออ คือจุดนี้เนี่ย
น้องทำเพื่ออะไรฮะ ก็ไปรักสาวนครปฐมอะ เออ นี่ไงนี่ไง
เขาไม่ได้ทำแบบเปิดเปลื้อน หมดเลย มีตัวละค
มีตัวละครหมด เลยการบ้านมา นี่ คือหนึ่งจุดที่เราพิสูจน์เลยว่าเขาไม่ได้ทำอย่างธรรมดา
จุดที่สองพูดถึงเรื่องรอจนเช้าเย็น ครับ
อยู่ดีๆเขาพูดถึงเช้าปุ๊บเขาปุ๊บ เปรียบเสมือนพี่ยังไม่ลงอีกเหรอคะ
ตรงนั้นไม่เท่าไหร่นะมองยอดเขาวังอะ
แต่เขาบอกว่าเขาทุกข์ใจเขากุ้มใจเขากินไม่ได้เลย
เออกินแค่แค่วันละสองกล่องกับบัวลอยอีกหนึ่งถ้วย เออ

คือทุกอย่างที่เขาทำผมเชื่อว่ามีความหมายทุกอย่าง

ได้เป็นแน่นอน พอปื้มบอกว่าจะร้องสาวเพชรบุรีนะป้าตั๊กก็มีตกใจอยู่เหมือนกันนะเพราะเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่ปราบเซียนอยู่เหมือนกันเวลาเราฟังแบบว่าคนอื่นร้อง intro มาเนี่ยเขาจะอยู่กับเพลงแล้วเขาจะเศร้าคือเศร้าทั้งเพลงเลยถูกไหม แต่อันเนี้ยถามว่าเป็นไงเหมือนเราดูละคใช่ครับ
ป้าตั๊กรู้เลยว่าปื้มทำการบ้านมาให้ฉีกจากคนอื่น
แต่ป้าตั๊กรบกวนถามปื้มนิดนึงไอ้ตรง intro มาแล้วป้าปื้มด่าป้าตั๊กอะด่าว่าอะไรบ้างลูก เนี่ย ป้าตั๊กอยาก รู้ อ๋อ อ๋อ ทำปากเฉยๆ ดูแล้วมันอิ่มแล้วมันลงตัวใครไม่ชอบนะแต่ป้าตั๊กชอบเวอร์ชั่นของหนูอะป้าตั๊กชอบ

วันนี้น้องปลื้มแบบเปลี่ยนภาพสาวเพชรบุรีที่พี่ไอซ์เคยเจอเลยอะคือสาวเพชรบุรีที่เขาร้องกันมาลูกจะเป็นสาวชาวไร่
ไปทำอ้อยลำบากตากตรำเดินถือมีดไปตัดอ้อย
แต่หนูเป็นสาวเพชรบุรีที่ขี่รถแท็กเตอร์มาค่ะ แล้วไถมันทั้งไร่อ้อยเลยอะ
คือเป็นสาวเพชรบุรีในเวอร์ชั่นที่แตกต่าง ซึ่งมันดีนะลูกนะ ใช่
หนูดูแข็งแรงอะหนูดูกำยำหนูดูพร้อมตบสาวนครปฐมมากเลย

พี่ไอซ์ว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ ที่เด็กอายุเท่าปลื้มเนี่ย
สามารถแบ่งแยก character ของตัวละครและลำดับการร้องได้
คือพี่ไอ้ไม่มีอะไรจะติเลยในเรื่องของการนำเสนอในวันนี้
แต่ว่ามีนิดนึงคือปิดคำช้ามันทำให้
มีนุ่ม
ชาวกรุง เออ
คุณยายคะ

ลองกลับไปฝึกกับเพลงนี้แหละ เพลงนี้แหละเพลงครูแล้วปิดเร็วขึ้น
มีหนุ่มชาวกรุง
ให้คำมันสั้นลงกระชับลงและอยู่ในอารมณ์เศร้าเหมือนเดิม
มันจะยิ่ง perfect จากที่มัน perfect อยู่แล้ว
มันจะยิ่ง perfect ยิ่งขึ้นครับ
หนุ่มชาวกรุง
วางเว้น เพราะเพราะอุ๊ยมีอุ๊ยด้วย มีอุ้ยด้วย

เพราะฉะนั้นเราเก็บคำอย่างที่พี่ไอซ์บอกลูก
นะครับแล้วมันฟังแล้วมันจะได้คำมันจะได้ไม่ยืด

น้องปลื้มใช้จุดแข็งด้านเสียงและสำเนียงแบบคนสุพรรณ
หยิบเอาเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงมาสู้
ในช่วงหน้าน้องเบนจาก็ยังเลือกจุดเด่นของตัวเอง
สายแดนแดนอย่าลืมพี่เบนจาครับเพราะช่วงหน้าพี่เบนจาจะมา
ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจมี
ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัด สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง คิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องเบนจานะครับสาวขาแดนคนนี้ศึกลูกทุ่งสองแนวสอง
ทำไมแต่งตัวมาเป็นสาวอินตราเดียล่ะลูก
เพราะว่าวันนี้หนูจะมาเต้นเพลงสะบัดค่ะ
เพลงสะบัดของพี่กะแตอาสยาม

ว้าว
วันจันทร์มันเรียนเยอะ อังคารก็งานหนักแทบไม่ได้พักทั้งวันนะ
มาเต็มในวันพุธนะแทบสุดพฤหัส วันศุกร์ก็เกือบจะคลาน
ก็เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้นนะ

ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะ
ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหว
ก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดจะได้ชัดชัดชัด
ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด
เซ็งเมื่อไหร ซึ้งเมื่อไหร จำไว้
ให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อน

แค่ลุกขึ้นสะบัด

วันดีคืนดีแฟนจริง

อยากจะบอกว่าทำไมเราไม่เพลียวอะ
ก็เยอะจนไม่รู้ยังไง
หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้อง
เหนื่อยขนาดนั้นนะ
จะปล่อยให้มันรำคาญทำไม
ต้องสะบัดต้องสะบัด

ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหว

ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด
ซิงเมื่อไร ซึมเมื่อไร
จำไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด
สวยไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อน
อย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด
เยอะจนไม่รู้ยังไง
ยง หากเก็บเอาไว้แล้วมันก็มีขนาดนั้นนะ

คาญจะไหม ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดใจว่าใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดจะได้
ชัดชัดชัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดอย่ามันพ้น
ถ้ามันอึดอัดที่ว่าใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดแต่ไม่คิดง่ายนิดเดียวต้องการ
ความเหนียวใส่หัวใจให้ลุกขึ้นส
บัด เซ็งเมื่อไร ซึมเมื่อไร จำไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด เฮไว้ก่อน แซ่บไว้

บ้างลูกกับการโชว์ของเพื่อนเรา สุดยอดไปเลยจ้ะ

เงี้ยลูกกับเพลงนี้เลยอะ โอ้ตาย

การเต้นแบบนี้ไม่ง่ายเลยนะ แล้วเออโอเค ในเรื่องของเอวอะนะ

การเต้นมันนำการร้องแต่ป้าตั๊กอยากให้เบนจากลับไปบ้านนะ

แต่ถ้าเกิดว่าเราดูเป็นโชว์นะมันสมบูรณ์

จริง ๆ น้องเบนจาเนี่ยเหมือน

มันเป็นการเตรียมพร้อมสู่การเป็นศิลปิน
คือการที่เต้นได้แบบนี้แล้วก็ร้องได้แบบนี้โดยที่
คือคนเรามันธรรมดามันเต้นมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเนาะ

แต่หนูควบคุมลมในการร้องได้ดีมาก

หนูลองกลับไปบ้านแล้วก็ลองร้องเพลงนี้อีกทีหนึ่ง

ให้เสียงหนูมันตรงร่องมันเป๊ะร่องให้มันเพราะที่สุด

แต่หนูไม่ต้องหวังเรื่องการเป็นผู้ชนะนะ
ทุกการประกวดของเบนจาหลังจากนี้
ประกวดเพื่อให้คนเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงชื่อเบนจา
ที่พร้อมจะเป็นศิลปินอยู่ในประเทศนี้
ผมชอบที่พี่พี่ไอซ์บอกนะว่า
ต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่าตอนนี้
แมวมองกำลังมองทั้งสองคนอยู่แน่นอน
เด็กคนนี้มันขนาดนี้เลยวะ

ขอให้น้องโชคดีในสายนักร้องครับ ขอบคุณฮะ

น้องเบนจาเลือกเพลงมาโชว์ได้พอเหมาะพอเจาะ
ทั้งด้านน้ำเสียงและลีลา
ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของน้องเลยก็ว่าได้
งานนี้คนหนักใจคงเป็นกรรมการทั้งสาม
ช่วงหน้ามาฟังผลกันครับ
รอบที่สามยกที่ห้าทีมที่ชนะคือทีม สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจาก
ใจ น้อง ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไป

ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัด
พี่แซคครับ เป็นยังไงบ้างครับในโชว์นี้ ครับ

ถ้าเรื่องเต้นนะครับต้องไว้ใจเบนจาเลยครับ
เต้นได้ไหมคะ อยากดูค่ะ อยากดูไหมคะ ดนตรีมา ได้เออ โอ้เหนื่อยนะครับ แล้วก็ไปฝึกใน

น้องปลื้มนะครับก็เสียงหวานจับใจมากเลยครับผม

เริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้าครับผม

ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินแล้วครับว่า
ทีมที่ชนะคือทีม

ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่ายังมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้นะครับ
เหลืออีกสองท่านที่จะใช้ได้นะครับไม่รู้ว่า
จะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่า
ทีมไหนที่จะได้คะแนนจากคณะกรรมการ

ทีมที่ชนะคือทีม
บ
วันนี้นะครับทีมที่ชนะก็คือสามซ่าล่าฝันนะครับ
เพราะฉะนั้นได้คะแนนสะสมจากคณะกรรมการ
เพิ่มไปแล้วเป็นสิบห้าคะแนน
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยทั้งสองทีมด้วยนะครับ

ร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องปลื้มใช้น้ำเสียงที่มีเสน่ห์
คว้าใจกรรมการไปได้ในยกนี้
ทิ้งห่างคู่ต่อสู้ไปอีกขั้น
ทีมแสบซ่ามหาสมุทรก็ยังไม่ท้อ
ขอสู้ไม่ถอยกันต่อในยกหน้า
มาเอาใจช่วยเด็กทั้งสองทีมกันต่อได้
ในรอบที่สามยกที่หก
รองไดอย่างกำลังสร้าง

เพราะฉันดูเธอไม่ออก
ยังคงไม่เข้าใจ
ตชด ย่อมาจากตำรวจชายแดน

หัวครับ
เย้